คราวนี้ทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ

จักรยานยนต์ค่ะเขาตีวงล้อม

แกรปไบท์คนนี้มารับส่งผู้โดยสารในเขตของวินมอเตอร์ไซค์
แล้วพอคลิปนี้แชร์ไปคนวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องลงพื้นที่
ไปสอบถามเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นย่านกลางเมืองอะ
คนก็ใช้บริการแกรปไบท์แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เยอะ
พอไปถึงนะเจอด้วยคุณสืบสกุลเจอวินอะ
วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในคลิปเลยคือคุณวันลบแสงรอด
แล้วผู้สื่อข่าวของเราคุณสุดปรีดาค่ะก็สอบถามเลยว่าพี่
เนี่ยไทยรัฐทีวีมาถึงแล้วอยากให้พี่ชี้แจงหน่อย
เพราะว่าเวลาที่มีเรื่องระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กับแกรปไบค์
เอาจริงคนก็เข้าข้างแกรปไบท์เยอะ

ใช่ แล้วก็เนี่ยค่ะคนที่อยู่ในคลิปพี่คนนี้นะนะ
พี่วันลบเนี่ยนะเปิดใจเลยบอกว่าใจเย็นก่อนนะ
ผมฝากน้องสุดปรีดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐไปบอกเลย
เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นแบบในคลิปทั้งหมด
แต่ในคลิปเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ช่วงท้ายแล้ว
งั้นถ้าเกิดพี่บอกว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงท้าย

ผมเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะและเพื่อนเห็นเนี่ย
ก็เลยเข้าไปเตือนบอกว่าไม่ควรจะมารับส่งผู้โดยสารตรงจุดนี้นะ
เนื่องจากมันมีวินมอเตอร์ไซค์ประจำจุดอยู่แล้ว
ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เนี่ยมาหากินอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วผมจะเอารายได้มาจากไหน
ตอนแรกนะตกลงคุยกันเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ยังแอบมารับผู้โดยสารที่หน้าวินอีก
แล้วมันเห็นกันแบบต่อหน้าต่อตาเลยคุณผู้ชม
ก็เลยมีการเข้าไปเตือนเข้าไปอัดคลิปไว้
แต่เขาบอกว่าไม่ได้ขู่นะจริงมีการคุยกันอยู่แล้ว
ได้พูดแบบนี้ได้ฟังแบบนี้เราอยากฟังจากปากของเขา

เขามารับรอบรอบหนึ่งแล้วเราเตือนไปแล้ว

ว่าเรามีวินนะอย่ามารับ
แต่นี่เขาโกหกว่ามารับน้องมันไม่ใช่รับน้อง
มันมารับวินหน้าวินเราแล้วก็มารับลูกค้าเรา
เราก็เตือนดีแต่เขาเป็นคนกวนก่อน

ตรงไหนวินเราก็บอกว่าเนี่ยเรามีวินสองจุดนะเราไม่ให้รับ
พอไม่ให้รับปุ๊บเขาก็ออกไป
พอออกไปเสร็จสักพักหนึ่ง

เขาก็มารับรอบสองรอบสองเราก็ต้องเตือนเขาใหม่
แต่เขารับผู้โดยสารปุ๊บออกไปเลย

เราก็ขี่ตามไปแล้วก็ไปประกัดเขา

ก็รับที่ไม่มีวินไม่มีใครว่าไม่มีใครห้าม

หรือว่าฟรีก็ได้ไม่มีใครว่า

แต่ไอ้ที่ขี่ไปล้อมเนี่ยขี่ไปล้อมเพื่อเตือน

อันนี้พี่วันลบเขายอมรับ
ที่ทำไปที่ท้าต่อยทำเพราะโมโห

จะได้พูดความจริงเลยว่ามันเป็นยังไง

ซึ่งพี่วันลบที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย

รวมถึงบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ยังไงก็ตามอยากให้ฟังทางอีกฝั่งนึงบ้าง
คุณสุดปรีดาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะ
ก็ติดต่อเพราะว่าเราก็ไม่อยากสัมภาษณ์ฝั่งเดียวไง

แต่ว่าแกรปไบท์เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แล้วบอกว่าอยากอยู่ในที่มืดมากกว่า

แกรปกับเรื่องวินมีปัญหากันบ่อยนะครับ